ความน่ารักของลูกสาวคนที่สองของพี่เชนธนา
น้องสเตลล่านี่

คุณผู้ชมแต่ความน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยมาเต็มจริงๆแล้วนี่เหมือนถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันไปเรียบร้อยเลยนะคะคุณพ่อเชน
กับคุณแม่เจมส์ค่ะอุ้มลูกสาวตัวน้อยไป
ทึกความทรงจำกับการถ่ายแฟชั่นภาพน่ารักแบบนี้เราต้องเอามาอวดแฟนคลับกันหน่อย

สะอาดตาเลยนะคะส่วนรูปที่สองเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแต่งตัวหวานมาเป็นแบบว่าน้อง
เตลล่าในชุดลูกไม้คุณค่ะนี่ประดับด้วยที่คาดผมดอกไม้
นอนอยู่ในเปรย์แบบว่าปุ๋ยเหมือนปุ๋ยเมฆอะไรอย่างนี้ละมุนเนา
นางฟ้า ใช่ค่ะส่วนอีกรูปค่ะน้องก็นอนอยู่ในพระจันทร์
ท่ามกลางหมู่ดาวตะมุตะมิมากหลายคนบอกว่า
อบอุ่นมากเลยนี่มีแววแล้ว

เตรียมจับไมค์สัมภาษณ์เลย คุณแม่เขาหรือเปล่า
เรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากจริงนะคะ